หกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้หลังจากอ่านข่าวนี้ไปนะฮะ
ผมตามข่าวนี้ตลอดทั้งวันดูความคืบหน้า
ว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไง ครับ
คดีที่นายเทียบท่านอายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ
ใช้ปืนยิงลูกเขยเสียชีวิต
โดยอ้างว่าลูกเขยเนี่ยขโมยเงินไป นะครับครับ
แล้วหนีไปซ่อนตัวตัวท่านเนี่ยมีปืนอยู่ด้วยนะครับ
ซ่อนตัวอยู่ในบ้านที่ท่าตะโกนครสวรรค์
สุดท้ายนะครับลูกสาวหลานสาวที่ท่านรักมาเกลี้ยกล่อม
แล้วยอมมอบตัว โล่งอกจริงๆนะฮะ ยอมใช่ไหมฮะ
มอบตัวนะครับแต่รวมเวลาปิดล้อมทั้งหมดแล้ว
จนกว่าจะมอบตัวนะครับกว่าสี่สิบชั่วโมงทีเดียวครับ
ปลอดภัยเนาะไม่ต้องกลัวนะครับรถพยาบาลหมอก็คุณหมอก็มานะครับคุณหมอก็มานี่แหละเราเราเราอยู่แถวนี้ไม่

ไปแต่วินาทีนี้เป็นวินาทีที่โล่งอกนะฮะ
สำหรับคนที่เฝ้าดูข่าวนี้อยู่
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับ
ที่นายเทียบช่วงโชธ
ผู้ต้องหายินยอมให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปรับตัว
หลังจากนะครับเอาคนที่รักมา
ใครบ้างลูกสาวหลานสาวอายุสิบแปด
ซึ่งเป็นลูกของผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่ในเทียบยิงตายนั่นแหละ นะฮะ
ก็คือมาเกลี้ยกล่อมนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปรับตัวเพื่อพาไปที่โรงพยาบาลก่อน
เพราะว่าล้อปิดล้อมกันอยู่กว่าสี่สิบชั่วโมงครับ
โดยมีลูกชายของในเทียมเข้ามาสวมก่อนนะครับ
ท่ามความท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของญาติญาตินะครับ
แล้วก็ชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์
จากนั้นนะครับตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำ

ท่านมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะโดยในเทียบเนี่ยยังแข็งแรง
กับตำรวจได้แล้วก็อ้างว่าลูกเขยเนี่ย ขโมยไป เจ็ดพัน นะไม่ใช่
พันอย่างที่ข่าวออก แล้วเหลือเพียงแบงค์ร้อยไว้สองฉบับทิ้ง
ไว้ให้มันเจ็บใจ ส่วนสาเหตุที่ยิงเนี่ยเพราะว่าลูกเขยเนี่ยแต่
เทียบอ้างแบบนี้นะ บอกว่าขโมยเงินบ่อยเหลือเกินซึ่งเงินเหล่า ครับ
นี้เนี่ยได้มาจากค่าเช่านาจะเก็บไว้จ่ายค่าเทอมให้หลาน
สาวนี่แหละ พอไปถามลูกเขยดีๆว่าเอาเงินไปหรือเปล่าแกบอก
ลูกเขยโกหกอะโกหกโมโหเลือดขึ้นหน้าเลย
เสียชีวิตเลยฮะ ใช่ค่ะทีนี้ตาเทียบแกยังเปิดเผยต่อนะคะ
บอกว่าใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเนี่ยก็ถามว่าเอ๊ะอยู่ยังไงอะ
ตาเที่ยวบอกว่ามีไข่ไก่ยี่สิบฟองตุ่มน้ำสองตุ่มข้าวสารแก๊ส
ถ้าเกิดว่าตำรวจไม่ตัดไฟก็จะอยู่ได้อีกนานเลยนะ
แต่ตะเทียบก็บอกว่าถึงแม้กระนั้นก็ตามไม่ได้คิดจะยิงตำรวจ
หรือทำร้ายใครเมื่อตำรวจปาแก๊สน้ำตาเข้ามามันแสบตาค่ะ
ก็เลยต้องป๊ากลับนะคะรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่นั้นมาเนี่ยคุณตาเคยไปยิงปืนขู่ใครไหม
ก็คุณตาก็พูดตามความจริงนะครับ

สร้างความดีมาโดยตลอดแล้วก็ไม่เคยทำร้ายใคร

ถ้าเขาไม่เอาก่อนไม่ไม่ทำ
แล้วทีเนี้ยครั้งเนี้ยลูกเขยเนี่ยลูกเขยคุณตามัน มันรัก ยั่วยังไงมันพูดยังไง
มันรักเกินไป มันรักเกินไปเอาตังค์ นี่
เงินเจ็ด เจ็ด หมื่นเอ่อเจ็ดพัน เจ็ดพัน เจ็ดพัน
มันทิ้งไว้สองร้อย ทิ้งไว้สองร้อยเอาไปหกพันแปด เอาเอาใบเจ็ดพันไป ไอ้สองร้อยนี่มันเอามา เอาไปแล้วเอาสองร้อยมาแทน เอาเลยดูต่างหน้า
เอามาไว้บนหลังตู้นะ หลังตู้เย็น แล้วมันก็เอามาแสนอีกกันเจ็ดพัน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
ยิงโจรไปนะ ตายไปหลายศพนะคะก็เลยได้โล่เกี่ยวกับการทำความดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะอ่าฮะ ครับ
แล้วจะบอกว่าแกห่วงพระมากนะคะพระซึ่งเป็นของขลังที่ตาเทียบเนี่ยจะห้อยติดตัวไว้ตลอดเวลา
ก็คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็มีการศักยันต์เก้ายอดไว้ที่บริเวณหลังด้วยนี่ค่ะ
นี่พระนะหลวงพ่อเดิม ตาเทียบเนี่ยแกเชื่อว่านี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ที่ทำให้แกแคล้วคลาดปลอดภัยรอดตายมาได้
จากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครั้งนั้นที่ดิฉันเล่าไปเมื่อสักครู่นะคะแล้วคุณเชื่อไหมหลังจากที่แกยิงโจรตายนะ
ถัดจากนั้นมาสักประมาณ สามถึงสี่ วัน โจรกลุ่มเดิมที่รอดตายไปได้กลับมาล้างแค้นแก
มายิงแกที่ทุ่งนาแต่ว่ากระสุนเนี่ยเฉียวศีรษะแล้วน่องไปก็เลยทำให้แกรอดตายมาได้จนถึงทุกวันนี้
ครับก็เลยได้ฉายาเหมือนกันตาเทียบปราบโจรเนี่ยนะ
ตาเทียบบอกว่าจริงแล้วนะก่อนประมาณสักประมาณหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้
เทียบเนี่ยแกมอบหลวงพ่อเดิมที่ได้เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
กับปืนสั้นให้กับนายประทีบลูกชายเป็นมรดกไว้แล้วนะ

จู่ก็ไปขอคืนจากลูกชายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
แล้วกลายเป็นว่าปืนกระบอกนั้นที่ขอคืนกับจากลูกชายนั่นแหละ

เออนะฮะเมื่อกี้จากปากตาเทียบใช่ไหม
ตาเทียบบอกว่าลูกเขยขโมยเงินอะไรไปนะฮะ
แต่ว่าทีนี้พ่อของคนตาย
ลูกเขยของตาเทียบคือนายบัลลังอายุสี่สิบสองปีใช่ไหม ใช่ค่ะ

ปรากฏว่าพ่อของนายบัลลังออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนกัน

บอกว่าเสียใจที่ลูกโดนตาเทียบฆ่าแบบนี้

แล้วก็ผู้เป็นพ่อเขาไม่พอใจที่ตาเทียบ
มากล่าวหาว่าลูกชายเขาเนี่ยติดยาและขี้ขโมยนะครับ
เพราะว่าพ่อของผู้ตายยืนยันนะฮะว่า
ลูกพ่อไม่เคยมีนิสัยแบบนั้น
ทุกเดือนลูกจะเอาเงินมาให้พ่อแม่นะครับ
แม้ว่าช่วงโควิดระบาดก็ได้รับความเดือดร้อน

ลูกก็มาหาพ่อมาหาแม่นะครับ

อีกอย่างหนึ่งลูกสะพ้ายก็ยังทำงานมีเงิน
คือทั้งสองคนไม่ขัดสน
เชื่อว่าไม่ได้ไปขโมยเงินของตาเทียบ
ค่ะ นะครับ พ่อของผู้ตายยังบอกอีกนะฮะ
ว่ายอมรับว่าลูกเคยติดยาเสพติด
เมื่อสิบกว่าปีก่อนแต่ก็เลิกยาเด็ดขาดแล้ว
ไม่หวนคืนกลับไปติดยาแน่นอนนะครับ
ส่วนเรื่องลักเล็กขโมยน้อยก็ไม่เคยมีเช่นกัน
ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมตาเทียบ
ถึงก่อเหตุฆ่าลูกชายของตน
เพราะอะไรก็อยากจะถามตาเทียบเหมือนกันนะฮะ

สารภาพมาบอกว่าโดนขโมยเงินไป

เขาก็ยืนยันว่าลูกชายเขาเป็นคนดี

ใช่แล้วค่ะตำรวจเองก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา

แล้วก็ส่วนเรื่องของอาวุธปืนเนี่ย
ตาเทียบเนี่ยแกไปขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ครับนะฮะ
ก็ต้องว่าไปตามความผิดตามคดีเนี่ยนะฮะ